อีกเรื่องหนึ่งหลายคนรอคอยเมื่อวานเย็นค่ะ
เฮียมาแล้วเฮียเวียหรือว่าอ้ายเวียไปออกอีเวนต์
แล้วก็ให้สัมภาษณ์เดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังสั้นก่อน

คือมันมีประเด็นของน้องชิงชิงเบลล่าแล้วก็เฮียเวียนี่แหละ
ชิงชิงเป็นนักแสดงร่วมช่องของพี่เวีย
ปรากฏว่ารูปไอจีน้องชิงชิงกับไอจีพี่เวีย
คนเขาไปโยงว่าแบบไปสถานที่เที่ยวไปออกทริปร่วมกันหรือเปล่า

ตกลงแล้วมันผูกโยงกันอย่างไร
ชิงชิงออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าก็ไปทริปกับไปกันหลายคนนะคะ

แต่หลังจากนั้นเบลล่าออกมาให้สัมภาษณ์
บอกว่าไม่รู้จักน้องชิงไม่เคยไปทริปด้วยกันไม่เคยเจอ
ทีนี้สองคนให้สัมภาษณ์ไปแล้วเลยรอเฮียเวียค่ะ
เมื่อวานเฮียออกมาบอกแบบสีหน้าสีตาก็ดูแบบชิลดูอารมณ์ดีนะ

เราเลือกไฮไลท์ไฮไลท์จากปากเฮียมาให้คุณผู้ชมได้ฟังค่ะ
ก็ถ้าพูดโดยตรงก็คือก็สนิทผ่านนัทนี่แหละครับ

แปลว่าในส่วนตัวคือไม่ได้มีการแบบนอกรอบมาก
ไม่มีเลยครับผมไม่ใช่คนอย่างนั้นเนอะ
ผมคงไม่คุยกับใครแบบหลายคนพร้อมกัน
หรือถ้าผมคุยจริงผมก็คงไม่มีชีวิตอยู่หรอกครับ

เพราะว่าจริงแล้วทุกคนก็วางตัวในของตัวเองที่ดีอยู่แล้วนะครับ
ผมว่าผมไม่เคยไปยุ่งแบบในแนวชู้สาวกับใครเลยนะครับ
น้องเล่าให้ฟังครับว่าแบบโอ้โหแบบดูละครตั้งแต่เรื่องแรกตั้งแต่แบบปฐมอะไรอย่างนี้

ตอนแรกผมก็เป็นห่วงว่าแบบบางทีนัทเองเขาจะเข้าใจหรือเปล่า
ผมว่าเฮ้ยถ้ามีข่าวแล้วอะไรอย่างนี้
แต่พอไปมาคือเขาก็รู้ครับว่าอะไรคืออะไรก็คุยกันแบบทุกวัน
อะไรอย่างเงี้ย พี่เวียชิงชิงกับเบลล่าเคยเจอกันไหมครับ?

ผมเดาว่า อาจจะฟิลว่า ไปกันหลายคนไปกันหมดอะไรอย่างนี้
อาจจะเป็นการแบบ อะไรอย่างนี้
สรุปก็คือเบลล่าที่หนึ่งในใจไหมคะ?

ประโยคแบบนี้แหละมีคนเดียวตั้งนาน
แหมแล้วก็เคลียร์นะแต่ละประโยคที่พูด
แฟนนี่ฟินจิกหมอนมโนว่าตัวเองเป็นเบลล่า
ดูเฮียแบบว่าดูรักจริง

รู้สึกว่าจะไปเที่ยวยุโรปทำวีซ่าผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่แหละส่วนเรื่องประเด็นกล้องพี่แจ๊กกะรีนถาม
ตอนจบตอนท้ายเหมือนกันว่าเอ๊ะยังไงที่ชิงออกมาบอกว่างองแง

คือพี่เวียเขาบอกว่าเขาเล่นกล้องอยู่แล้ว
แล้วก็ให้ทั้งนัทที่บอกว่าเป็นแฟนของชิงชิงอะค่ะ
แล้วก็ให้ชิงด้วยคนละตัวก็จบประเด็นนี้ไป
เหรอฮะแต่หลายคนก็ยังสงสัยอยู่นะ
สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะทำไมเฮียเวียออกมาช้าจัง
มีการไปพูดคุยตกลงกันก่อนแล้วหรือเปล่า

แต่ไฮไลท์สำคัญก็คือเมื่อวานนี้ที่เฮียบอกว่า
เบลล่าคือที่หนึ่งในใจเสมอนะครับ
เรานำเสนอเรื่องราวเหล่านี้มาอย่างต่อเนื่อง
อยากให้คนรักกันอย่าเกลียดจริงชังกัน
เออจริง ชิงชิงชังใช่ไหม
เอาจริงคุณคือเขาก็ความสัมพันธ์อันดีอยู่
นี่แอบพูดฟิตเน็ตที่เดียวกันกับพี่เวีย
แล้วแบบว่าพี่เวียเขาก็พาเบลล่าไปที่ฟิตเน่
คุณก็เห็นว่าเขาไปด้วยกันอยู่ก็ดีอยู่ปกติ

เดี๋ยววันอาทิตย์เหมือนกับว่าเบลล่าจะออกอีเวนต์
แล้วเดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวรอดูว่าเฮียเวียจะออกมาอีเวนต์กับชิงหรืออะไรยังไง